เราก็นึกถึงไอเดียในการทำพวงหลีด
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสั่งพวงหลีดเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้สดถูกไหม
แต่ว่าวันนี้นะคะมีพวงหลีดที่ประยุกต์มาจากเครื่องใช้ต่าง
ที่มันก่อให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
เราเป็นการลดปริมาณขยะแล้วก็เพิ่มแบบว่าประโยชน์ใช้สอย
เพราะว่าทางวัดเนี่ยก็จะสามารถนำพวงหลีดที่เป็นพวกวัสดุต่าง
ข้าวของเครื่องใช้ไปต่อยอดไปบริจาคต่อ
หรือว่าไปใช้ในการแบบในวัดให้หลายคนได้เข้าวัด
แล้วก็มีพัดลมมีผ้าเช็ดหน้ามีผ้าขนหนูมีอะไรแบบนี้

ตาของพวงหลีดรูปแบบนี้รูปแบบใหม่แบบนี้

เราก็พาคุณผู้ชมบุกไปเลยนะคะถึงหน้าร้าน
อันนี้คือร้านขายหีบศพชื่อว่าไทยกันเองหีบศพ
นี่เป็นกิจการพวงหลีดรูปแบบใหม่นะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาผุดไอเดียขึ้นมา
ก็คือนำเข้าของเครื่องใช้ที่มันมีประโยชน์
มาประดิษฐ์เป็นพวงหลีดแทนพวงหลีดดอกไม้สด

มันก็จะมีอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณ
พวงหลีดอะไรนะกระติกน้ำร้อนไฟฟ้า
พวงหลีดนาฬิกาปินโตช้อนซ่อม
กระติกน้ำพัดลมอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยเนี่ย
โถข้าวก็มีนะคะหลากหลายกันไป
ซึ่งก็บอกว่าข้าวของเครื่องใช้ที่นำมาประยุกต์

มันเป็นการสารต่อประโยชน์ได้อีกทางหนึ่ง
อย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่าถ้าเป็นดอกไม้สด
สมมุติว่างานจบเนี่ยมันจะเป็นอะไร
เป็นขยะเราก็ต้องเอาไปทิ้งถูกไหม

แต่ว่าพอมันเป็นข้าวของเครื่องใช้แบบนี้คุณ

ทางวัดเนี่ยได้นำไปใช้ประโยชน์เองด้วย
หรือว่าจะนำไปบริจาคต่อได้อีกทางหนึ่งด้วย

แนวคิดอันนี้ก็คือย้อนกลับไปนิดนึง
สมัยก่อนเลยเนี่ยก็คือเวลาเราไปงานแล้ว
เราก็จะเห็นเป็นพวกพวงหลีดดอกไม้สดซะส่วนใหญ่นะคะ

พวงหลีดพวกนี้ก็จะทิ้งเสียหายไป

ถ้าเราทำเป็นพวงหลีดพวกของใช้ได้เนี่ยมัน

พวกนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีก
ก็คือไม่ว่าจะถวายวัดไปหรือว่าจะไปบริจาคให้กับพวกเด็ก
นักเรียนนะคะผู้คนจนคนยากไร้อะไรพวกนี้ค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่ร้านนี้เขาเป็นสาขาที่สองแล้วนะคะ
เพราะว่าทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
ช่วงแรกเนี่ยเคยทำเป็นพวงหลีดผ้า
ต่อมาก็ต่อยอดเป็นพัดลมแหละ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างอย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ช้อนอย่างนี้ค่ะมีเยอะมากเลยหลากหลายเลยนะ
เดี๋ยวนี้เขามีอะไรแปลกเยอะมากขึ้นนะ
เพราะว่ามันมีประโยชน์แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วย
และเขาบอกว่าก็ยังคงมีการคิดประดิษฐ์ไปเรื่อยอีกด้วย
ต่อไปคุณอาจจะเห็นเป็นพวงหลีดยาสีฟัน

หรือเป็นพวงหลีดพวกฟองน้ำล้างจานอะไรแบบนี้

ก็เป็นการต่อยอดแล้วก็พัฒนาความคิดนั่นเอง
เหมาะกับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แบบนี้มากๆเลยนะคะ
ดึงทั้งยอดขายได้ทั้งไอเดียแล้วก็ลดปริมาณขยะอีกด้วย
ทำหนึ่งแต่ได้สิบประโยชน์แบบนี้ค่ะ
ใครสนใจนะคะอยากจะสั่งพวงหลีดหรือยังไง
ก็ติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้
ก็สั่งตามแบบที่ชอบได้เลยค่ะ
อยากได้พวงหลีดลักษณะแบบไหนหรือว่าใช้ประโยชน์ใช้สอยแบบไหน
ก็สั่งกันไปได้ดิฉันเคยสั่งนะ

ใช่คือทางวัดเนี่ยเขาก็จะได้นำพัดลมไปใช้ต่อได้ด้วย
มีประโยชน์ด้วยเราทำบุญแล้วแล้วก็ได้ทานด้วย